พอเจออริแล้วก็นี่ก่อเหตุ

ปั๊บ จำไม่ได้แล้วถ่ายวัน ไปวัน
เฮ้ยแปดริ้วมันเป็นอะไรนะฮะ
เป็นอะไรยิงกันกลางถนนหลายครั้งนะ
เด็กแบบนี้แล้วเคยจะโดนนักเรียนครั้งหนึ่งจำได้ไหม

แล้วรอบนี้เกือบจะโดนคุณครูเกษียณ
แล้วคุณครูอายุจะแปดสิบแล้วอะพี่เบิร์ต

เจอเหตุการณ์แบบนี้อื้อหือ
เป็นใครใครไม่ตกใจบ้างเอากรวยมาปลาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีอาวุธปืนอะโอ้เกิดขึ้นตรงที่ฉะเชิงเซาอะนะคะ
แล้วไล่กันมาเนี่ยเป็นทางยาวเลยนะ

หลังจากนั้นก็ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงมา
ทีนี้คนที่เกือบโดนลูกหลง
ก็คือคุณครูบุญเอื้อสินรัฐอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี

โอ้ยบุญเอื้อจริงค่ะ
ที่ไม่เป็นอะไรนี่ตอนที่นักข่าวของเราลงไปพูดคุย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเลย

เด็กช่างพวกนี้เป็นเด็กกลุ่มไหนยังไง

เป็นเยาวชนอายุสิบหกกับสิบเจ็ดปี

แล้วก็ด่ากันแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันมา

คู่อริก็เล่าว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาหลังจากเลิกเรียนไง

ก็เลยมีการเนี่ยเหมือนกับจะไล่ยิงเอากลวยปลากัน
ตอนนี้เนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
แล้วก็เชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาทำทันบน
แล้วก็เปรียบเทียบปรับต่อไปด้วยนะคะ